มากันที่เรื่องแปลกๆ อันนี้ก็เกิดขึ้นกับบ้านหลังหนึ่งที่ชลบุรีอะพี่เบิร์ดพี่
บ้านหลังนี้จู่ถล่มลงมา
แต่สาเหตุเนี่ยคือเขามีความเชื่อว่า
ที่บ้านเขามีสารอยู่มีสารเจ้าอยู่
มีต่อหัวเสือไปทำรังรังเบอร์เรอเลยคุณผู้ชม
ก็เลยเชื่อว่านี่แหละอาถรรพ์หรือเปล่า

ของบ้านเลขที่ สามสิบเอ็ด ซอยเขาน้อยหมู่ หก อำเภอสัตหีบที่ชลบุรี
ทำตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห ทำตรงนี้เลย
เดี๋ยวจะเห็นรังต่อหัวเสือนี่

บ้านหลังนี้เป็นของนาวาโทจรูลคล้อยสวาสตร์ครับ

แล้วรังต่อหัวเสือเนี่ยความกว้างประมาณสามสิบเซนติเมตร
ปกคลุมปิดทางเข้าออกถ้ามองไม่เห็นศาลนะคุณผู้ชมฮะ
ต่อหัวเสือก็บินอยู่รอบๆรังเหมือนว่าพวกมันหวงอาณาเขตครับ
เจ้าของบ้านก็คือนาวาโทจรูนเล่าให้ฟังแบบนี้

สร้างขึ้นเป็นที่กราบไหว้ของคนที่บ้าน

มันขยายรังขยายขยายขึ้นอย่างรวดเร็วเลย
แต่ต่อมันก็ไม่เคยมาต่อยคนในบ้านนะ
แล้วก็ไม่มีใครที่กล้าไปทำลายหรือว่าเอาออกไป
ไม่กล้าย้ายออกไปกลัวว่าจะเกิดอาเภษเดี๋ยวมันจะเอาเรื่องร้ายมาสู่คนในบ้าน
ก็เลยปล่อยไว้จนมันขยายจนไปปกคลุมทับตัวสารอย่างที่เห็นแบบนี้เลยครับ
จนกระทั่งสามสิงหาที่ผ่านมา บ้านที่อาศัยอยู่มาแล้วตั้งแต่ปีสามเจ็ดก็คือเท่าไหร่ละยี่สิบแปดปีมาแล้วเนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะ
จริงก่อนอันนี้ไม่เคยเกิดเรื่องร้ายมาก่อนเลย
แต่วันนั้นครับสามสิงหามีลมพัดแล้วพัดพือพือโหมเข้ามาที่ตัวบ้าน
ภาพนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเราเคยนำเสนอมาแล้ว อ่า
มันถล่มลงมาครับ เสียงลั่นดังสนั่นเลยนะคานปูนกันสาดหน้าบ้านเนี่ยถล่มลงมาทั้งแถบ
เหตุการณ์นี้คนในบ้านเชื่อว่าเป็นอาเพศแน่ๆเป็นอาเพศของรังต่อหัวเสือแน่ๆที่มาทำรังในศาลศาลเจ้าจนที่มันเต็มแล้วเจ้าไม่มีที่จะอยู่แล้วค่ะโอ้
วอนขอเลยครับขอให้ผู้ที่มีความรู้ในเรื่องลี้ลับมาช่วยเหลือแก้ไขให้ถูกหลักถูกวิธีด้วย ค่ะ
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวครอบครัวจะเจอเรื่องร้ายอีกนะฮะโอ้โหนี่อยู่กันไม่ได้เลย